สุราธานีนะคะลูกสาวคนหนึ่งค่ะบอกว่าอยากกลับมาอยู่บ้าน
แต่บ้านหลังนี้มีพ่ออยู่เธอก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากอยู่กับพ่อ
หนูอยากให้พ่อออกไปเพราะว่าหนูจะเอาสามีมาอยู่ด้วย
แล้วพ่อไม่ออกไปทำยังไงล่ะคะพาเพื่อนมารุมทำร้ายพ่อ
คนข้างบ้านเห็นนะคะถ่ายคลิปไว้ได้ไปดูคลิป
ช่วงแรกจะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งร้องนะ

นี่เป็นเสียงคนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
ถูกวัยรุ่นมาเป็นกลุ่มประมาณสี่ถึงห้าคน
มารุมทำร้ายถึงในบ้านนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าลูกสาว
พาสามีกับเพื่อนสามีมาทำร้ายร่างกายพ่อตัวเองค่ะ
เพราะว่าต้องการไล่พ่อออกจากบ้าน

เคยพูดกันแล้วว่าพ่อพ่อออกไปเถอะ
แต่พ่อไม่ยอมไปก็เลยต้องเอาเพื่อนมารุมแบบนี้หรอ
อายุเจ็ดสิบสองนะจะให้พ่อไปอยู่ไหน

ร้องขอความช่วยเหลือก็เลยออกมาดูนะคะ เนี่ย
ลูกสาวแท้พาสามีแล้วก็เพื่อนมารุมทำร้ายพ่อบังเกิดกล้าวค่ะ

สิ่งที่ช่วยได้ก็คือแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับแจ้งตำรวจ
นายฐานะดีจันรอดเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ที่บ้านจุดนี้ก็คือหมู่ที่สองตะมนตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะ
คนที่ถูกทำร้ายร่างกายชื่อวนายพยุงเชื่องช้างอายุเจ็ดสิบสองปี
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นลูกสาวกับสามีใหม่

เพราะลูกสาวกับสามีใหม่จะย้ายเข้ามาอยู่

แต่นายพยุงผู้เป็นพ่อบอกว่าก็อยู่บ้านหลังนี้มาสิบสามปีแล้ว
และแถมอยู่กับหลานด้วยหลานก็ลูกเธอนั่นแหละ

พ่อบอกพ่อไม่รู้จะไปอยู่ไหนเนี่ยค่ะคุณพ่อ

เคยอยู่กินที่บ้านหลังนี้นะคะกับสามีคนก่อนหน้านี้
ก็อยู่กันไปประมาณสามปีแล้วก็มีหลานออกมาหนึ่งคน
หลานนี่เป็นหลานสาวนะคะก็ทิ้งไว้ให้คุณพ่อเนี่ย

หลังจากนั้นลูกสาวคนนี้ได้สามีใหม่
ก็ย้ายออกจากบ้านนี้ไปไปอยู่กับสามีใหม่
แต่ช่วงหลังนี้บอกว่าอยากกลับมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วอะพ่อ
ก็ย้ายเข้ามาเลยนะคะแต่อยากให้พ่อออกไป

ทีมข่าวไปสอบถามนางสาวเพ็ญสุดาชูประเสริฐค่ะ
คนที่โพสต์คลิปนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์

ตอนเกิดเหตุอยู่ในบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
จำได้ว่าเป็นเสียงน้าพยุงคนข้างบ้าน
ซึ่งลูกสาวสามีและวัยรุ่นประมาณสี่คน
งัดหน้าต่างบานเกล็ดแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายนะคะ
ตัวเองกับคนในครอบครัวก็ออกมาจากบ้านค่ะ
มองด้อมมองก็พยายามจะช่วยเหลือนะคะ
สิ่งที่ทำได้ก็คือโทรแจ้งตำรวจฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ตะโกนบอกว่าตายงขอตายงร้องขอความช่วยเหลือ
ให้ช่วยกันหน่อยมีเอ่อแล้วคราวนี้ก็วิ่งออกมาดู
พอวิ่งมาดูก็คือเห็น ก็มีลูกสาวแกนะคะลูกเขย
ทุบตีกันอยู่นะคะออกจากบ้านไปเออถ้าไม่ออกก็เอาให้ตาย
อาการของพ่อตอนนี้นะคะตามตัวมีรอยฟกช้ำจากการถูกตี
แต่ว่าก็ต้องเป็นคดีความนะคะไปให้การกับตำรวจแล้วนะคะ
อันนี้เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ
คุณพ่อก็เลี้ยงหลานให้นะ สามปีอะค่ะ